สวัสดีครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ครับเรามีการคาดการณ์เรื่องของพายุ
ฤดูร้อนที่จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรานะครับอย่างที่บอกไปสัปดาห์นี้มีสองรอบด้วยกัน
ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะครับในช่วงกลางสัปดาห์และอีกรอบหนึ่งก็คือในระยะนี้แหละครับ
รอบนี้น่าสนใจครับเพราะว่ามีปัจจัยอื่นๆเข้ามามีบทบาททำให้ความรุนแรงของสถานการณ์นั้นอาจจะหนักกว่าครั้งที่แล้วนะครับ

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบตอนนี้เองมรสุมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
ก็มีการพัดเข้ามาใกล้ประเทศของเรามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งใกล้เท่าไหร่นะครับก็จะมีการหมุนวนครับ
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็กลายเป็นกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นกระแสลมตรงนี้จะมีการดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางตรงนี้ครับ
ดึงทำให้มีทั้งฝนทั้งลมอาจจะแรงเป็นพิเศษ

นี่คือการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ

จะสังเกตว่าจะค่อยเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับนี่นะครับ
จะเริ่มมีสีแดงเหลืองเกิดขึ้นคือฝนตกหนักนะครับ
ไปรวมกับหย่อมฝนที่มีการก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ไทยของเราในช่วงกลางสัปดาห์
โดยพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ